สวัสดีครับจากที่เราได้คาดการณ์กันอย่างต่อเนื่องนะครับ
ว่าตลอดช่วงนี้เนี่ยนะครับจะเป็นช่วงที่สภาพอากาศนั้นค่อนข้างที่จะมีความแปรปรวนนะครับ
สิ่งที่เราจะได้เจอกันในห่วงเวลานี้คือความร้อนละอุที่จะเข้ามาทดแทนความเย็นที่
เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราเจออากาศหนาวเย็นเกือบทั้งเดือนเลยทีเดียวนะครับ
แต่ว่าความร้อนที่เข้ามาในครั้งนี้เนี่ยนะครับก็จะมีลักษณะที่แตกต่างออกไปในแต่ละพื้นที่นะครับ
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคกลางซึ่งเป็นจุดที่ขณะนี้ครับ
ก่อตัวของบริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่
ความกดอากาศต่ำนี้มีความสำคัญอย่างไรก็คือมีการนำเอาความชื้นเนี่ยนะครับ
ซึ่งถ้าหากไม่มีห่อมนี้ความชื้นก็จะเข้ามาในบริเวณพื้นทวีปแล้วก็กระจายตัวตามจุดต่างๆ
แต่ถ้ามีห่อมนี้อยู่เนี่ยนะครับก็จะทำให้ความชื้นนั้นมีการเคลื่อนตัวในแนวดิ่งนะครับ
ขึ้นไปสูงขึ้นก็สามารถที่จะทำให้เกิดเรื่องของฝนฟ้าขนองฟ้าร้องฟ้าผ่าลมกระโชคแรงเกิดขึ้น
ตอนนี้อยู่ในช่วงที่กระแสลมกำลังมีการพัดเอาความชื้นลอยขึ้นไปเพื่อที่จะกลั่นกลายเป็นหยดน้ำฝนตกลงมานะครับ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเจอกันก็คือความรู้สึกร้อนที่จะไม่เหมือนกับอุณหภูมิปกตินะครับ
ซึ่งในช่วงเย็นนะครับจะเป็นช่วงที่มีอากาศค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวเลยทีเดียวเพราะความชื้นเยอะหากดูตามกราฟิกนี้เนี่ยนะครับก็จะพบว่าถ้าหากอุณหภูมิเพียงแค่สามสิบสององศาแต่ว่าความชื้นไปอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบกว่าองศาเนี่ยนะครับก็จะทำให้อุณห
เพราะว่าอากาศนั้นไม่สามารถที่จะระบายออกจากร่างกายได้ไม่สามารถที่จะเอาความร้อนออกจากร่างกายได้มากเพียงพอนะครับ
จึงทำให้มีลักษณะของอาการต่างๆเกิดขึ้นหน้ามืดตามัวบางคนเนี่ยนะครับถึงขณะที่อาจจะต้องเข้าโรงพยาบาลเลยทีเดียวนะครับเพราะว่ามีอาการต่างๆแน่นอนครับ
ใครที่อยู่ในบริเวณที่มีแดดร้อนทำกิจกรรมในช่วงกลางวันรู้สึกว่าเหงื่อ
ไม่ออกก็คงที่จะต้องพักในที่ร่มรวมไปถึงดื่มน้ำเยอะๆนะครับเพื่อให้น้ำเนี่ยนะครับขับเอาความร้อนออกจากร่างกายให้ได้มากที่สุดนะครับ
เพื่อที่จะลดความสูญเสียที่จะเกิดขึ้นจากโรคนี้
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยครับ ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ